สุราชธานีผู้ชายคนนี้ครับอายุสี่สิบหกเนี่ยคือหึงนะฮะ
คิดว่าพ่อค้าที่อยู่ในตลาดสดเนี่ยมาตามจีบภรรยาตัวเองครับ
ก่อเหตุเอาปืนยิงเลยนะครับบาดเจ็บสาหัส
ที่สำคัญพี่ของภรรยาเข้าห้ามโดนลูกหลงเจ็บสาหัสไปด้วยนะครับ

กลางตลาดเลย ใช่ เดินไล่ยิงอย่างนี้เลยนะ
นะครับนี่ครับที่ตลาดแห่งหนึ่งที่ตะบนภูมิเรียงอำเภอชายาสุราธานีนะครับ
ทางตำรวจครับรับแจ้งเหตุบอกว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
จึงไปตรวจสอบนะครับไปเจอผู้บาดเจ็บสองคน

คล้ายอุดมอายุหกสิบห้าปีนะครับถูกยิงเข้าที่หลังคนนี้
เป็นพ่อค้าในตลาดครับแล้วก็มีคนนึงคุณสมนึกวังแคล้ว
อายุหกสิบเอ็ดปีถูกยิงที่ศีรษะอาการสาหัสนะครับ
ก็นำส่งโรงพยาบาลผู้ก่อเหตุชื่อนายสมเจตอายุสี่สิบหกปีครับ
มีศักดิ์เป็นน้องเขยของทางคุณสมนึกนะครับผู้บาดเจ็บ
หลังก่อเหตุก็ขี่รถหลบหนีไปจากการสอบสวนครับ
ทราบว่าผู้บาดเจ็บนั้นเป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดดังกล่าวครับ
เปิดร้านขายของตามปกติสาเหตุเนี่ยคือนายสมเจตที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
หึงหวงครับหึงภรรยาตัวเองกับทางคุณกัมปนาศ
ซึ่งถูกยิงก็เลยเอาปืนเนี่ยนะครับมาตามไล่ยิงนายกัมปนาศถึงในตลาดครับ
ทางคุณสมนึกเห็นเหตุการณ์เข้าไปห้ามปรากฏว่าถูกยิงเข้าที่ศีรษะนะ
บาดเจ็บสาหัสนะครับค่ะภรรยาผู้ก่อเหตุครับคุณอัญชาลีอายุห้าสิบปี
บอกว่าเธอกับสามีเนี่ยคบกันมาตามข่าวบอกว่า สี่ห้า ปีนะฮะ
ที่ผ่านมาสามีครับคิดว่านายกัมปนาศที่บาดเจ็บนั้น
ซึ่งเป็นญาติด้วยนะฮะเป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอ
มาชอบแล้วก็คบหากันเกิดความหึงหวงครับ
ประกอบกับ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
บอกให้ลูกไปบอกนายกัมปนาศนะครับช่วยไปรับแม่ให้
สามีรู้ก็เลยโมโหฮะคราวนี้ไม่พอใจทะเลาะกันเลยที่แผงขายผัก
นึกว่าเรื่องจะจบนะครับพอกลางคืนสามีมาถามย้ำแปลก
ถามว่ารักไหมเธอก็ตอบไปว่ารักแต่ว่าสามีกลับสวนกลับมา
ว่าถ้ารักก็ให้ตายไปพร้อมกันพูดแบบนี้เลยนะ ค่ะ
เธอก็เลยปฏิเสธบอกไม่อยากตายนะครับเพราะว่าต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงแม่ครับ
ไม่คิดว่าเช้าวันต่อมาปรากฏว่าสามีนั้นตัดสินใจ
ก่อเหตุแบบนี้ก็ฝากไปยังสามีนะฮะดูข่าวอยู่ นะครับ อืม
มามอบตัวโดยเร็วนะฮะฟังเสียงทางภรรยาหน่อยครับ
ถามว่ารักเขาไหม บอกว่ารักไม่รักไม่รักมันจะรักใครเล่า แล้วก็เที่ยงพูดดังนะ มันว่าถ้ารักมันนั้นต้องตายไปพร้อมกับมัน ค่ะ ค่ะ

พี่ก็บอกว่าตายไม่ได้พี่ก็ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงแม่

เท่านั้นในเมื่อวานเช้าก็มีเรื่องเลย
โกรธไหมครับในใจโกรธเขาไหมที่ก่อเหตุแบบนี้
โกรธค่ะ

คุณผู้ชมฮะผู้ก่อเหตุขึ้นรถไฟครับพี่เต็ม
ไปทางอำเภอท่าฉางสุราธานีนะครับ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการเร่งติดตามตัว

ปืนเอามาจากไหนปืนถูกต้องด้วยหรือเปล่า
แล้วหนีไปนี่ก็อาจจะมีปืนติดไปด้วยที่ก่อเหตุนะคะ